คุณผู้ชมฮะเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับ
เพราะว่าพ่อเลี้ยงไปกินเหล้ามาจากข้างนอก
พอกลับมาถึงบ้านเห็นไฟในบ้านเปิดอยู่
ก็เลยด่าสิฮะด่าใครด่าลูกเลี้ยงทำไมมึงไม่ปิดไฟมันเปลือง
แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
เพราะพ่อเลี้ยงชอบหาว่าลูกเลี้ยงเปิดไฟในบ้านจนเปลือง

ลูกเลี้ยงป้องกันตัวนะเขาอ้างแบบนี้ว่าป้องกันตัว
ก็เลยเอาปืนยิงใส่จนพ่อเลี้ยงเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะตำรวจสพห้วยยอดตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บ้านชั้นเดียวนะฮะหลังคาแล้วก็ผนังกั้นด้วยแผ่นสังกษี
บางส่วนก่ออิดนะครับอยู่ถนนซอยคอนกรีต
ติดกับสวนยางพาราที่หมู่เก้าบ้านควนซาง
ตำบลหนองช้างแล่นที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
พบศพของนายเมียกหรือว่านายอุดมสุขเรื่องอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นพ่อเลี้ยงของผู้ก่อเหตุคว่ำหน้าเสียชีวิตครับ
จมกองเลือดนะฮะแล้วก็มือซ้ายยังกำมิดดาบยาวหัวตัดเปลือเลือดด้วย
แต่ตัวเขาเองถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์นะครับ
หนึ่งนัดกระสุนเจาะใต้คางแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือลูกเลี้ยงของผู้ตาย
ก็คือนายกฤษดาจุ้งลกนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี
อาชีพรับจ้างกรีดยางพารา

เพราะว่าถูกพ่อเลี้ยงฟันด้วยมีดตรงมือซ้าย
เป็นแผลชะกันแล้วก็ถูกส่งไปเย็บเจ็ดเข็ม
ก่อนนำตัวมาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำนะครับ
ตำรวจคุมตัวจากโรงพยาบาลรัศดามาเค้นสอบปากคำที่โรงพัก
พบกางเกงของเขาก็ยังมีรอยคราบเลือดรับสาภาพแบบนี้ครับ
บอกว่ายิงพ่อเลี้ยงจริงนะฮะแล้วก็ทิ้งอาวุธปืนไม่ไกลจากบ้าน
ตำรวจไปตรวจสอบก็พบอาวุธปืนจริงนะครับ
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งปลอก

ก็ตรวจเก็บคราบเขม่าวดินปืนที่มือของผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ผมอยู่บ้านนะ
ได้ยินเสียงแม่ผมเนี่ยพูดก่อนจะเห็นพ่อเลี้ยงถือมิดดาบเข้ามาหาผม
ตอนที่แม่พูดก็คือแม่ห้ามเลยฮะ
แม่ห้ามสามีใหม่หรือพ่อเลี้ยงไม่ให้มาทำร้ายผม
ทีนี้ผมก็หยิบปืนใต้หมอนออกมาไว้เตรียมจะป้องกันตัวก่อน
แล้วก็บอกพ่อบอกว่าบอกพ่อเลี้ยงบอกว่าวางดาบลงวางดาบลงแต่พ่อเลี้ยงเนี่ยท้าให้เขายิงฮะท้าให้เขายิงครับ
พ่อเลี้ยงก็ใช้มีดดาบฟันเขาฟันจนโดนหลังมือซ้ายของเขา

จังหวะเดียวกันนั้นนะครับเขายกมือป้องกันตัว
พ่อเลี้ยงยังท้าให้ยิงอีกเขาก็เลยยิงสวนไปหนึ่งนัด

ลูกเลี้ยงบอกแบบนี้ฮะบอกว่าพ่อเลี้ยงมักจะเมาเหล้า
ดื่มเหล้าขาวเป็นประจำเกือบทุกวันดื่มนอกบ้านมานะ
พอมาถึงในบ้านเอะอะโวยวายหาเรื่องเขาบ่อยครั้ง
ผมอดทนตลอดเพราะเห็นใจแม่นะฮะประกอบกับผม
จะมาอาศัยอยู่กับแม่และพ่อเลี้ยงได้๕๖เดือนเท่านั้น
เพราะก่อนหน้านั้นเขา ติดคุกเหมือนกันคดียาเสพติดนะครับ
ส่วนผู้เป็นแม่ก็คือนางปรีดา
นางปรีดาเนี่ยบอกว่าสามีฉันนะหรือว่าพ่อเลี้ยงของลูกฉันเนี่ย
กลับมาจากการดื่มเหล้าข้างนอกแล้วก็มากินข้าวในบ้าน
แล้วก็บอกลูกเลี้ยงบอกปิดไฟด้วย
เปิดไฟไว้บ่อยแบบนี้มันเปลือง
และจากนั้นก็ถือมีดดาบนะฮะถือมีดดาบเดินจะเข้าหาเรื่องลูกเลี้ยง
ตัวฉันนะคุณกอดขาไว้แล้ว
กอดขาสามีใหม่ของฉันไว้แล้ว
อย่าไปทำลูกอย่าไปทำลูกเพราะคนหนึ่งก็ลูกใช่ไหม

อนวอนแล้วอย่าทำแต่ปรากฏว่าโอ้โห

ลูกเลี้ยงก็เลยยิงสวนกลับมานะครับ เลือดลุยพอเลือดลุยก็มันย้อยมาบนดาดาเข้าใจว่าแกควันหัวดาเลย เออเพราะว่าดาเป็นคนแรงว่าอย่ารบกันละแต่ไก่น้องว่า ควันโป๊
นี่แหละเล่าให้ฟังบอกว่าตอนฉันกอดขาเขานะ
เขาก็เอามีดกวัดแกว่งจะฟันลูกเลี้ยงนะ
และทีนี้มีเลือดหยดมาที่ตัวฉัน

ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเป็นลูกของเธอแหละที่ถูกฟัน
แล้วก็จากตำรวจสอบปากคำผู้ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว

เคยถูกจำคุกคดียาเสพติด เจ็ดถึงแปด เดือน
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษมาแปดเดือนนะครับ
แล้วก็เพิ่งมาอาศัยอยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงห้าหกเดือนที่แล้วเอง
แต่มีเรื่องระหองระแหงกับพ่อเลี้ยงมาโดยตลอดนะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของพรบออาวุธปืนดำเนินคดีต่อไปนะครับ